อย่างที่ทราบกันดีนะว่าช่วงนี้เนี่ย
น้องหนูเขาเตรียมกระเป๋าแล้วค่ะ

หลังจากที่ต้องเรียนออนไลน์กันมานานแสนนาน
เนื่องจากว่าพิษโควิดมันระบาดก่อนหน้านี้

วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยขอหยิบเอาความน่ารัก

น้องอคินในวัยสี่ขวบกว่าลูกชายของแม่เนย

เรียกว่าหนุ่มน้อยคนนี้มาสายโอป้า
หน้าเกาหลีโซคิวมากเลยลูกจ๋า

ไม่ขอเก็บความน่ารักของลูกชาย

คอลเลคชั่นรูปที่ลูกชายสุดหล่อมาในชุดยูนิฟอร์มนักเรียน

ละมุนละมัยมาก หล่อเกินปุยมุ้ย
ใช่หล่อเกินปุ๋ยมุ้ยจริงค่ะหล่อขนาดนี้แล้ว
เห็นแล้วก็หลงรักไม่ไหวนะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ค่ะ